ถึงช่วงฝากร้านไทยรัฐสู้โควิดกันหน่อย
คุณผู้ชมวันนี้มีร้านอะไรมาฝาก

น้ำพริกหมูกระจกนี้นะคะจากร้านปั้นหนม
มโฮมเมดมีสามรสแซ่บจี๊ดถึงใจ

เลือกเลยค่ะเผ็ดมากเผ็ดน้อยส้มตำน้ำพริกหนังไก่แซ่บน้ำพริกหนังปลาแซลมอนกรอบ
ใครสนใจแคปช่องทางที่หน้าจอแล้วก็สั่งเลยจ้า
แค่คลุกข้าวมันก็น่าจะฟินแล้วนะ นะใครที่จดไม่ทันอยากจะสั่งมาทานรวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยากจะให้เราไทยรัฐทีวีช่วยโปรโมทร้านให้นะครับสามารถ ฟินนะ
จะช่วยรีวิวโปรโมทสินค้าให้กับทุกคนกับช่วงฝากร้านกับ

อย่าลืมฝากร้านด้วยนะคะกับทางไทยรัฐ